ดราม่าหอนาฬิกาแพงจี๊ด
หอนาฬิกาที่อยู่ข้างน้ำแข็งกับดอมนี่

ว่าแต่ละจังหวัดหอนาฬิกาประจำจังหวัดเป็นยังไง
คือบางคนบอกว่าหอนาฬิกาประจำจังหวัดชั้นสูงสูง

หอนาฬิกาส่วนใหญ่จะเป็นหอนาฬิกาเก่าแก่ประจำเมือง
ค่ะ พาไปดูที่สุราษฎร์ อ่า อ่า
เป็นยังไง สวยนะแต่สวยอยู่ คือมันมี อันนี้เหมือนสร้าง
มันมีทั้งเรื่องของราคาด้วยมีถึงเรื่องรูปแบบด้วยค่ะ
อย่างราคาจริงคือมันเกือบเกือบเจ็ดล้านนะ

บอกว่า พอคนเห็นปุ๊บคนก็แบบว่า
ราคาที่มาสร้างหอนาฬิกาแพงเกินไปหรือเปล่า
หอนาฬิกานี้อยู่ที่ถนนพักดีอนุสรณ์ค่ะอยู่ที่ตำบลตลาด
หรือว่าตรงสะพานลานสะพานนฤทธิ์นะ
เขตเทศบาลนครสุราชป้ายโครงการระบุราคาการก่อสร้าง
โดยเทศบาลนครสุราธานีงบปี หกห้า
เพราะปีที่แล้วราคาหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นบาท
ตรงนี้เลยคนแวะเวียนไปดูแล้วมันก็มีคำถามไงว่า

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงหน่อย หกล้าน
ใช่แต่บางคนบอกว่ามันไม่แพงหรอก
คุณเบิร์ตมันไม่แพงมันเป็นที่จุดเชิดหน้าชูตาของชาวเราชาวสุราธานี

ล่าสุดค่ะ ทางนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี นายกเทศประเสริฐบุญประสบ
ก็มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้
เด่นแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ดูสิดูประติมากรรมนูนต่ำแบบนี้เอาอยู่ที่เรือนนาฬิกาทั้งสี่ทิศเลยนะคะ
ครับ ตัวนาฬิกาบอกเวลาได้ทั้งสี่ด้านเลยนะ
เชื่อมต่อเวลามาตรฐานโลกหน้าปัดนาฬิกาเนี่ย
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรแล้วมีเสียงเพลงชาติ
เพลงประจำจังหวัดกลไกสำหรับตีระคังดังกลางวาน
ออกแบบแบบนี้หนึ่งเดียวในโลกอะแล้ววาดด้วยลายไทย
มีการใส่สัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้ของเมืองสุราธานี
มีไฟแสงสีตามจังหวะเสียงเพลงแล้วเขาติดตั้งด้วยนะ
ระบบควบคุมกระแสไฟตกอะ เนี่ยเห็นไหมตอนกลางคืนก็จะสวยงามแบบนี้
แลนด์มาร์คพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม จากกลางวันก็สวย อ๋อ
กลางคืนก็ดูดี และมีการนำสัดส่วนทองคำมาผสมผสานครับ
ให้ความสวยงามลงตัวตามทฤษฎีศิลปะสากล
ผสมกับวิชาการออกแบบสถาปัตยกรรมไทยแบบประเพณีนิยม
ทุกอย่างควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ งบเนี้ยหกล้าน อ่าอ๋อ
หกล้านเกือบหกล้านแปดเนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใส
เป็นราคากลางที่ไม่สูงบางจังหวัดอะ
หอนาฬิกาสิบล้านยังมีเลย อยากฟังความเห็นคุณผู้ชม
คิดว่าเหมาะสมกับหกล้านเจ็ด หกล้านแปดไหม

เมื่อกี้เรื่องข้าวกล่อง เออ เพียบเลยฮะ คนดูคนหนึ่งชื่อคุณ อิด เออ ทำไมอะ เพียบ เพียบไหม อะ
ไม่เป็นไรคนเราแตกต่างความคิดเห็นกันได้

แต่เวลาคนที่แสดงความคิดเห็นต่างจากเรา